ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมเข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้าวันนี้กันดูค่ะมาดูราคาของเนื้อสัตว์หน่อยนะคะอย่างที่บอกไปว่าในสัปดาห์นี้ราคาของหมูเนื้อแดงปรับลงมานะคะวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่ปรับขึ้นมาอยู่ที่เก้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ยังคงที่นะคะห้าบาทต่อฟองจ้ะไปดูราคาของ
ผลไม้กันบ้างจ้าผลไม้วันนี้ราคาเป็นยังไงบ้างคะ
ฝรั่งกิมจู ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แคนตาลูป สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอลแลนด์ สามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ส่วนชมพู่ทับทิมจันทร์วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ